คุณผู้ชมดูนะคุณสุภาษาราดูนะ
ช่างตกใจฮะ
ถึงขั้นชักมือออกเลย
หนูไอ้หนูอยู่ก็ตรงอย่างแบ๊ก

กลัวมันจะตัดพลาดนะดิ

คือเรื่องของเรื่องไปถามไง หนูเอ้ย
เอ้าฮิตฮอตไม่รู้จะไปไหนบ้าง
ลามไปที่โรงเรียนลามไปที่สนามเด็กเล่น
และนี่เข้าร้านตัดผมเรียบร้อยนะคะ สนุก เออสนุกดี ผมว่า

กดไลค์กดแชร์เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง